คืนนี้เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่ชนบุรีวัยรุ่นชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ข้ามทางรถไฟ
ถูกรถไฟบรรทุกน้ำมันพุ่งชนบาดเจ็บนะครับ
กระดูกขาหักหลายท่อนอาการสาหัส
คาดว่าสาเหตุเกิดจากการไม่ชินเส้นทางและไม่เห็นสัญญาณเตือน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมเข้าช่วยเหลือวัยรุ่นชายอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี
ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนหมดสติอยู่บนจุดตัดทางรถไฟ
ถนนวัดท้องคุ้งหนองรีตะมนนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
หลังขี่รถจักรยานยนต์ผ่านจุดเกิดเหตุแล้วถูกรถไฟพุ่งชนอย่างจัง
ตรวจสอบพบบัตรแผลชะกันที่ศีรษะกระดูกขาขวาหักหลายท่อน
ใกล้กันมีรถไฟบรรทุกน้ำมันจอดอยู่และมีรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่ในสภาพพังยับเยิน
พนักงานขับรถไฟระบุเพียงว่าบรรทุกน้ำมันออกมาจากสถานีรถไฟแหลมฉบัง
และกำลังมุ่งหน้าไปพานทองเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้บาดเจ็บ
น่าจะขี่รถมาด้วยความเร็วแล้วไม่เห็นไม้กั้นและอาจไม่ชินเส้นทาง
แต่ยังต้องรอสอบประคำผู้บาดเจ็บหลังอาการดีขึ้น
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามเกิดอุบัติเหตุรถกระบะพลิกคว่ำอยู่ร่องกลางถนนแจ้งสนิท
ตะบนแก่งเลิงจานอำเภอเมืองมหาสารคาม
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับจุดกลับรถหน้าสนามยิงปืน
พบรถกระบะสีขาวพลิกตะแคงอยู่ร่องกลางถนนสภาพรถเสียหายทั้งคัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายเสถียรพงศ์วงศรีอาจอายุ สามสิบห้า ปีคนขับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ชีพอบตแก่งเลิงจาน
พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ก็พบว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถก็เสียหลักลงร่องกลางถนน
คนขับกระเด็นออกมานอกรถได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเสียชีวิต
ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์หลังเสียหลักตกร่องกลางถนนเพชรเกษมในพื้นที่บ้านทุ่งสีเสียดตำบลทรายทองอำเภอบางสะพานน้อยแล้วพุ่งอัดติดกับต้นสนจนพังยับเยินภายในซากรถพบร่างของนายสุภาพอารีนิยกิจอายุห้าสิบเอ็ดปีคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางอยู่ประมาณยี่สิบนาทีจึงนำตัวออกมาได้สำเร็จและรีบนำส่ง
ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสุภาพผู้บาดเจ็บขับรถมาเพียงลำพังจากกรุงเทพ
เพื่อจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดสุราชธานีคาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นทางตรงต่อเนื่องผู้บาดเจ็บมีอาการหลับใน
จึงเสียหลักตกร่องกลางถนนแล้วพุ่งชนอาจติดกับต้นสนอย่างจัง